เจอกับเกาหลีเหนือค่ะซึ่งก็มีข่าวดีก่อนลงสนามนะคะ
นักเตะที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บในเกมแรกอาการไม่หนักนักค่ะ
สุภโชคสารชาติกองกลางทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
เฉินชนะญี่ปุ่นมาได้สองประตูต่อหนึ่ง
ซึ่งล่าสุดนะคะเจ้าเช็คในวัย สิบเก้า ปีก็บอกว่าอาการดีขึ้นมากแล้วค่ะ
วิ่งเบาได้แต่ก็ยังไม่พร้อมสำหรับเกมกับเกาหลีเหนือวันนี้นะคะ
แต่อย่างไรก็ตามก็น่าจะกลับมาช่วยทีมได้ในรอบชิงชนะเลิศ
ซึ่งก็เชื่อว่าเพื่อนร่วมทีมจะเอาชนะเกาหลีเหนือในวันนี้เข้าสู่รอบชิงได้ค่ะ
โดยสุภโชคก็ทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าอยากจะคว้าแชมป์ในการเล่นที่บุรีรำ
เพราะว่าเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของตัวเองค่ะ
ถ้าหากชนะหรือว่าเสมอเป็นอย่างน้อย
ก็จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะ